ส่วนสภาผู้ส่งออกก็เชื่อนะครับว่าการปรับลดอันดับการค้ามนุษย์ของไทย
อย่างเช่นอาหารทะเลสิ่งทออ้อยแล้วก็น้ำตาลมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับ
โดยจะช่วยกระตุ้นการส่งออกของไทยที่ถูกชะลอการสั่งซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ได้ภายใน หก เดือนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าในกลุ่มที่ใช้แรงงานเข้มข้น
อย่างเช่นประมงสิ่งทอและสินค้าอ้อยแล้วก็น้ำตาล
โดยประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยมองนะครับว่า
สหรัฐยังคงเป็นตลาดสำคัญของไทย

โดยการประกาศผลรายงานของสหรัฐจะสามารถส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของคนทั่วโลก ต้องยอมรับว่าในตลาดทุนนิยมเนี่ยสหรัฐเป็นตลาดบริโภคที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งจีนกำลังพยายามวิ่งตามมาก็ยังแค่ที่สอง

แต่ว่าสภาผู้ส่งออกได้ปรับประมาณการสถานการณ์ส่งออกของไทยปีนี้
เป็นติดลบร้อยละสองจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว

โดยปัจจัยในการปรับลดเป็นผลมาจากเศรษฐกิจโลก

และมาจากที่สหราชอาณาจักรแยกตัวจากสหภาพยุโรป

ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิ้นปีนี้
ติดลบเฉลี่ยร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า

ติดลบจากปีก่อนร้อยละ สี่จุดสี่ ครับ